ส่วนเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องดราม่าในการในวงการการศึกษาไทย ครับ
จริงแล้วก็เห็นหัวข้อแล้วก็อยากจะร้องไห้

ทำไมอะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่นักวิชาการออกมาเปิดเผยค่ะ
เกี่ยวกับเกณฑ์การประเมินคัดเลือก
เด็กอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม

บอกว่าจะหักคะแนนเด็กอนุบาลที่ร้องไห้เนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าประเด็นเนี้ยเอกสารเนี้ยพอมีการเผยแพร่ออกมาโอ้โหกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเป็นอย่าง
มากเลย มีเด็กอนุบาลคนไหนบ้างไม่ร้องไห้อะเอางี้ละกัน ใช่ไหมคะเออ เข้า ทดสอบร้องไห้ให้หักคะแนนคนร้องสามคะแนน เออ ค รับ เออมันมี การหักคะแนนด้วย เ ห็นน้ำตาเด็กอนุบาลโดนหักคะแนน ประเด็นดราม่าที่แบบหนักเลยก็คือข้อสองนะคุณผู้ชม ถ้าหากเด็กอนุบาล
ทดสอบในฐานแล้วร้องไห้ให้หักคะแนนเด็กฐานละสามคะแนน
ตรงนี้ค่ะที่เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมหรือเปล่า
ทำแบบนี้โหดร้ายกับเด็กอนุบาลเกินไปไหม
เป็นการออกกฎโดยไม่เข้าใจธรรมชาติของเด็กหรือไม่
อันนี้คือที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะสำหรับข้อสอง
ล่าสุดเรื่องนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์สุนันท์สายกระสุนผู้อำนวยการ
โรงเรียนสาธิตมหาสารคามฝ่ายประถมศึกษา
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่ายอมรับว่าโรงเรียนมีข้อปฏิบัตินี้มานานแล้ว
แต่ว่าเอกสารนี้มันไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
ปีนี้มีผู้ปกครองต้องการทราบหลักเกณฑ์การรับเด็กนักเรียน
ก็เลยทำหนังสือแจ้งให้ทราบ เอกสารนี้ก็เลยหลุดว่อนโซเชียลค่ะ
แต่จริงแล้วในประกาศไม่ได้ห้ามเด็กอนุบาลร้องไห้นะคะ
แต่แค่กำหนดเกณฑ์ประเมินพัฒนาการเอาไว้เท่านั้น
ถือเป็นระเบียบเพื่อสร้างความเสมอภาคกับเด็กทุกคน
เขาอธิบายแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าส่วนใหญ่เด็กเข้าทดสอบตามฐานเนี่ย
ก็จะร้องไห้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ทีนี้เพื่อไม่ให้ไปรบกวนสมาธิเด็กคนอื่น
ก็ต้องหักคะแนนนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเด็กคนนึงร้องไห้
ก็อาจจะทำให้เพื่อนคนอื่นร้องตามไม่สนใจสิ่งที่กำลังทดสอบ
เพราะฉะนั้นการตัดคะแนนก็ถือว่าให้ความเป็นธรรมกับเด็กคนอื่นด้วย
เพราะโรงเรียนมีการแข่งขันสูงแต่เปิดรับได้แค่หนึ่งร้อยคนต่อปี
มีจำนวนห้องจำกัดเด็กมาสมัครเยอะ
ก็เลยต้องกำหนดเกณฑ์แบบนี้ออกมานะคะ
ล่าสุดค่ะ ก็มีรายงานแจ้งว่าทางโรงเรียนยกเลิกคำสั่งนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ ก็ประเมินพัฒนาการตามฐานต่างๆเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเด็กนักเรียนอีกคนหนึ่ง เข้าไปแล้วร้องไห้ตลอดเวลา
ก็จะ ทำให้เด็กอีกสองคนเนี่ยเขาก็เริ่มสมาธิไม่ดีนะครับแล้วก็จะทำให้เขาเสียสมาธิในการที่จะ รับการประเมินพัฒนาการนะครับตรงนี้ ทางโรงเรียนก็เลยจำเป็นจะต้อง มีการ ปรับคะแนนนิดหน่อย
การที่ที่จะตัดคะแนนเรื่องเรื่องร้องไห้เนี่ยตรงนี้
มันก็คือให้ความเป็นธรรมกับนักเรียน
ผู้เข้าสอบคนอื่นที่เขามีความพร้อมกว่า
ทีนี้ในกรณีที่เด็กที่ที่ร้องไห้อย่างหนักเนี่ยนะครับ
จริงทางโรงเรียนเองก็อรุมอร่วยก็คือ
ก็ให้ผู้ปกครองมารับไปแล้วก็อาจจะมีวนเข้ามาอีก
เอาจริงพอฟังอย่างนี้ก็แอบสะเทือนใจนิดเหมือนกันนะ
เด็กถูกประเมินตั้งแต่อนุบันหนึ่ง
จะเข้าอนุบันหนึ่งอนุบันสองอนุบันสาม
คือโรงเรียนแบบมีความต้องการเข้ามากไง
โรงเรียนก็ต้องแบบบางทีก็กฎเกณฑ์ เขาก็ต้องหาเกณฑ์มาใช่ไหม
แต่เรื่องนี้ไปฟังหน่อยค่ะน่าสนใจค่ะ
บรรดาหมอเด็กเขาก็มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะที่น่าฟังมาก
หรือว่าหมอเดลนะคะกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น
ได้โพสต์ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
การคัดเด็กอนุบาลด้วยการใช้
ระบบแพ้คัดออกเป็นการทารุณกรรมเด็ก
คุณหมอพูดอย่างนี้เลยนะบอกว่าผิดหลักการตามเจตนารมณ์ของพรบเด็กปฐมวัย
ก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปี
ซึ่งตามหลักจิตวิทยาพัฒนาการเด็กจะประเมินเด็กขณะ
เขาบอกว่าจะประเมินเด็กเนี่ยจะประเมินกำลังตอนที่กำลังเล่นเพลินและมีความสุข
แต่ถ้าเด็กร้องไห้ไม่พร้อมประเมินก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อน
ค่อยนัดใหม่เขาจะไม่มีการหักคะแนนแต่อย่างใด
โอ้โหอย่างนั้นเราน่าจะทำผิดกันมาหมดเลยครับหมอเดลฮะ
เพราะว่าระบบการศึกษาไทยที่ผมเห็นนะทุกระดับชั้นแพ้คัดออกหมด
เนี่ยค่ะนี่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะเวลาประเมินเด็ก
ประเมินตอนที่เขามีความสุขเขากำลังเพลิดเพลิน
ไม่ใช่ตอนที่เขาร้องไห้นะคะ
ส่วนแพทย์หญิงอำพรเบนจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกว่า
ผู้คัดเลือกอาจจะต้องวางเกณฑ์สำหรับเด็กที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ดีกว่า
หรือมีพัฒนาการทางสังคมที่มากกว่า
ตรงนี้สามารถที่จะวางกติกาเพิ่มเติมได้
แต่ถ้าหากเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ไม่ใช่ก็อาจจะส่งผลเสียกับเด็กได้เหมือนกัน
เวลาที่เราประเมินเด็กก็ไม่ใช่ว่าเด็กที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า
จะมีแต้มการประเมินมากกว่าคนอื่น
เพราะฉะนั้นเกณฑ์คัดเลือกเด็กไม่ร้องไห้เอาไปใช้ประเมินไม่ได้ทั้งหมด
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้กันอย่างกว้างขวางเนี่ยล่าสุด
ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะโรงเรียนเขาก็ยกเลิกคำสั่งนี้แล้ว
ก็นั่นก็หมายความว่าไม่มีการประเมินตรงจุดนี้แล้วนะคะ